มีเท่าหื่นส่งข้อความขอเลี้ยงดูเขา

คืออย่างนี้เขาบอกว่านักร้อง
สาวแซ่บตัวแม่อย่างจ๊ะอาสยามเนี่ยถึงเคลียร์

เดือนละ สามแสนแปดหมื่น บาท

เดือนละห้าครั้งครั้งละสามชั่วโมง

นั่นนั่นนั่นดูดู เออนะ

ข้อเสนอดูเหมือนจะไม่มีอะไรยากนะครับแต่ว่าสาวจ๊ะเนี่ยชีขอบายนะครับ
พร้อมเบ้ปากมองบนและตอบกลับแบบตรงๆแรงๆว่า

อย่าเอาเงินมาทำเรื่องสกปรกแบบนี้

เพราะเงินมีค่ามากกว่าที่จะเอามาดูถูกคนอื่น

หัวอะไรหดหายเขาบอก หัวเขาแหละ คงจะหายหัวเออหาย

คำว่ากูนะที่หลังไอ้ที่ต้องเขียนใหม่ดีๆนะครับ ใช้คำว่า หายหัวได้ครับแต่ห้ามใช้คำว่า ห้ามใช้คำว่าหดหัวไปไม่ได้นะครับหัว หายหัว ไปจาก
โอ้ยโอเค เอาเช่นไหม โอเคนี่หมายถึงว่า เดี๋ยวส่งลิงก์มาให้คุณแม่ต่อไป คุณแม่เคยไหมครับ
มีคนมาเสนอ ไม่ไม่มีคนมาเสนอแต่เขาให้เองเลย
ได้เยอะสุดเท่าไหร่คะคุณแม่อยากรู้จริงค่ะ

ไม่ถึงบ้าเกิน เจ็ดแสนเจ็ดหลัก

ไม่ใช่เจ็ดอีนี่ก็เพอร์เจอร์

แบบว่านึกว่าคุณคุณแม่ค่าตัว ก็นั่นแหละ อ่านให้หนูหน่อยค่ะ อ่า หมายถึงให้พี่ม้าเหรอ เมื่อไหร่นานยัง
เจ็ดหลักเป้าว่ะ ให้พี่ม้าเลยเหรอ?

สวยอุ้ย สวยแบบนี้ไม่ต้องพูดถึง
ไม่มากกว่าด้วยนะ